บรรยากาศดีและข่าวดีจากของเมื่อวานนี้กันก่อน
ประชาชนในจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ
ร่วมชมการแสดงโชว์บินโดรนแปลอักษรเทิดพระเกียรติในหลวงรัชกาลที่ สิบ ครับ
เป็นยังไงครับคุณผู้ชมฮะ งดงาม สมพระเกียรติจริงๆ
ใช่ดอม ยิ่งใหญ่สมพระเกียรติสำหรับการแสดงบินโดรนแปลอักษรเทิดพระเกียรติ
เนื่องในวันเฉลิมพระชนมพันศาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ซึ่งจัดขึ้นช่วงหัวข้ามของเมื่อวานนี้
ที่พระอุโบสถวัดพุทธไทยสวรรค์อำเภอพระนครศรีอยุธยาจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
ซึ่งการจัดแสดงครั้งนี้ใช้อากาศยานไร้คนขับจำนวน สี่ร้อย ลำ
ในการแปลเป็นภาพสามมิติพระบรมสาธิสลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
เป็นทงชาติไทยเป็นแผนที่ประเทศไทยและนี่ครับคำว่าทรงพระเจริญ
โดยมีประชาชนจำนวนมากนะครับมาร่วมชมการแสดงแล้วก็ถ่ายรูปเก็บไว้เป็นที่ระลึกนะครับ
นี่เป็นบรรยากาศที่ผมบอกได้เลยว่าดีที่สุดนะฮะของเมื่อวานนี้นะครับ
ที่ที่ได้เห็นการกล่าวนะฮะถวายพระพรทรงพระเจริญครับ